หนุ่มคนนี้เนี่ยเป็นขวัญใจใครหลายคน
เฉพาะข้างดิฉันเนี่ยรักมากเหลือเกิน

ฉันบอกเลยว่าคุณอาจจะต้องเสียใจก็

ช่วงนี้ใช่ไหมคือต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักนะ
ชมภาพยนตร์รอบสื่อเรื่องขุนพันธ์

พอถามไปถึงเรื่องว่าที่ลูกสะพ้าย

คนใกล้ตัวมันยากอะเนาะมันนึกไม่ออก
เลยแบบเอาหนังให้แม่ก่อนแล้วกัน

หนังแม่ผมให้เขาเลื่อนรอบสื่อเลยนะ

สาวนอกวงการนะครับเขาก็รู้จักแม่ผมอยู่แล้วครับ ครับผม
ซึ่งเขาก็นัดคุยกัน

แสดงว่าคนนี้คุณแม่ก็เปิดให้เป็นว่าที่ลูกสะใภ้ เอ่อ ครับ

เขาไม่ได้เป็นคนที่เขามี

ไม่ได้มีกรอบอะไรอย่างนั้นอยู่แล้ว

คือคนนี้คุณแม่เปิดใช่ไหม
คุณอนันดาก็บอกว่าครับ

เชื่อไหมว่าสาวทุกคนนั่งท่าเดียวกับดิฉันเลย

คุณอนันดาครับเราค่ะ เอาอย่างนี้ค่ะ
เราพักกันก่อนดีกว่าพักหัวใจกันชั่วคราว
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตข่าวกันต่อค่ะ